นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลังจากน้ำแห้งก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูนะคะ
โดยเฉพาะที่บางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
โรงพยาบาลบางสะพานบ้านเรือนประชาชนก็ต้องมีการเข้าไปสำรวจว่ามีความเสียหายมากน้อยขนาด ไหนนะคะ ค่ะ
ติดตามจากรายงานของคุณนิ่มนวลสุพรรณยศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
จากการตระเวนสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีในพื้นที่อำเภอบางสะพานหลังน้ำลดนะคะ
พบว่ายังมีสองหมู่บ้านค่ะที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักรอการช่วยเหลืออยู่นะคะ
ไม่มีทั้งไฟฟ้าและประปาใช้ขาดแคลนทั้งอาหารและน้ำดื่มค่ะ
หมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านคลองลอยที่หมู่แปดตำบลร่อนทอง
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านแรกที่รับแรงปะทะจากน้ำป่า
ที่ไหลหลากมาจากเทือกเขาตะนาวศรี
ระบบไฟฟ้าระบบน้ำปลาปลาไม่สามารถใช้การได้
รวมทั้งระบบสื่อสารและระบบคมนาคมที่ถูกตัดขาด
เพราะความรุนแรงของน้ำป่าซัดคอสะพานเข้าหมู่บ้านให้ขาดหลายแห่ง
ชาวบ้านต้องช่วยกันระดมกระสอบทรายและตัดไม้
นำมาทำเป็นสะพานเล็กชั่วคราวให้รถพอสัญจรเข้าออกได้
และเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะกรมทางหลวงชนบท
ได้ส่งทีมวิศวกรลงพื้นที่สร้างสะพานแบลลี่
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะคะ
หลังจากนั้นได้เข้าไปสำรวจในหมู่บ้านก็พบว่า
ถนนเรียบคลองลอยและถนนที่จะขึ้นไปยังอ่างเก็บน้ำ
ถูกน้ำป่าซัดขาดไม่สามารถสัญจรผ่านได้
ก็จะเร่งเข้ามาซ่อมแซมโดยเร็ว
ส่วนอ่างเก็บน้ำไม่ได้รับผลกระทบด้านโครงสร้างแต่อย่างใด ตั้งแต่อยู่มา ยี่สิบ กว่าปีครับ ที่นี่รุนแรงมากครับ บ้านก็เสียหายมากมายครับ ครึ่งครึ่งหนึ่งเลยครับหมู่แปดครับ เนี่ยอยากให้ทำสะพาน
เตี้ยเกิน ถ้าสะพานสูงกว่านี้มันไม่โดนหรอก อีกหมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
คือหมู่บ้านที่รับแรงปะทะของน้ำเป็นหมู่บ้านสุดท้าย
ทีมข่าวของคุณเศรษฐาโสรินได้เข้าไปสำรวจ
พบว่าถนนเลียบชายทะเลบ้านกรูดได้รับความเสียหาย

ประชาชนและเรือประมงก็พังเสียหายด้วยเช่นกัน
ชาวบ้านร้องเรียนและขอความช่วยเหลือจากทีมข่าวให้ประสานหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วย
เพราะขาดแคลนทั้งอาหารและน้ำดื่ม
ทีมข่าวจึงประสานไปยังมูลนิธิรัศมีมณีรัฐ
หรือทีมกู้ภัยมังกรจังหวัดชนบุรีที่เดินทางลงมายังพื้นที่
และมูลนิธิปอเต็กตึงเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
โดยแจกจ่ายอาหารแห้งและน้ำดื่มเป็นที่เรียบร้อย
สำหรับข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์ที่เสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมนั้น
ทางเทศบาลตะบนบ้านกรูดจะตั้งศูนย์บริการซ่อมให้ฟรี
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไป
และจะเร่งฟื้นฟูหมู่บ้านให้กลับมาสภาพเดิมโดยเร็ว
เนื่องจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ด้านโรงพยาบาลบางสะพานจะเปิดให้บริการรับผู้ป่วยนอก
อย่างเป็นทางการได้ในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
นอกจากนี้ประชาชนยังสามารถเดินทางไปพบแพทย์สนามเพิ่มเติมได้อีกหกแห่งค่ะ
คือที่อบตกำเนิดนพคุณอบตพงประสาทอบตทองมงคล
โรงเรียนบางสะพานวิทยา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลร่อนทอง
และที่วัดธงชัยธรรมจักรบ้านกรูดค่ะ
โดยมีทีมแพทย์พยาบาลสนามจากนอกพื้นที่
ตั้งหน่วยออกเยี่ยมประชาชน

ให้ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง
และด้านหลังของดิฉันก็คือหมู่บ้านประมงที่บ้านกรูดค่ะ
แม้ว่าพายุฝนจะหมดไปแล้วนะคะ
แต่ชาวประมงก็ยังงดเดินเรือ
เนื่องจากลมแรงและต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมบ้านเรือนค่ะ
สำหรับสิ่งที่คุณผู้ชมกังวลอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือการจราจรที่ถนนเพชรเกษมนะคะ

ในจุดที่เป็นวิกฤตเมื่อวานนี้
คือที่อำเภอบางสะพานและอำเภอทัพสแก่ค่ะ
การจราจรวันนี้นะคะถนนโล่งอยู่ในสภาพคล่องตัวแล้วนะคะ
นิ่มนวลสุพรรณยศ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหมู่บ้านประมงบ้านกรูด
อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ